มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น่าเศร้านะฮะเพราะว่ามีเด็กหนุ่มวัยสิบห้าปีคนหนึ่งนะครับ
เขาไปช่วยพ่อเลี้ยงที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยซ่อมประตูเลื่อนไฟฟ้าที่หน้าบ้าน
มันก็ใหญ่แหละแล้วก็หนักด้วยอยู่ดีมันล้มลงมาก็ทับทั้งคู่ทั้งสองคน
แต่ว่าเด็กอะเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่สพบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งวันนี้ตำรวจก็ไปกับทีมกู้ภัยนะครับ
ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
จากเหตุประตูล้มทับที่บ้านเลขที่ หนึ่งสองสองทับสิบเอ็ด หมู่สี่ตำบลหนองปลงไหลนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ
ผู้เสียชีวิตเป็น เด็กชายวัยสิบห้าปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านข้างมีประตูเลื่อนแบบไฟฟ้าขนาดใหญ่ล้มอยู่ด้วย
เจ้าของบ้านชื่อว่านายบาส อีริกโจเซฟเอ็มอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นชาวเบลเยียมนะครับ
แล้วก็เป็นพ่อเลี้ยงของเด็กที่เสียชีวิตก็มีอาการบาดเจ็บที่ขานะฮะ
นางสาวไพรินวรรณโคตรอายุสี่สิบเอ็ดปี เป็นแม่ของผู้ตายก็ยืนดูศพลูกชายอยู่
ด้วยอาการโศกเศร้าเสียใจนะครับ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่า ในบาสเคยเป็นแฟนของนางสาวไพรินแม่ของผู้ตายนะครับ
แล้วก็เลี้ยงดูผู้ตายมาตั้งแต่เล็กนั่นแหละ แล้วก็เลิกรากับแม่ของผู้ตายไปแล้ว
แต่ก็ยังคอยดูแลกันอยู่นะเพราะว่าทางในบาสเขาก็ไม่ได้มีครอบครัวแล้วก็ไม่มีลูก
ก่อนเกิดเหตุในบาสเจ้าของบ้าน ได้โทรศัพท์ไปบอกนางสาวไพริน
ให้พา ผู้ตายเนี่ยมาส่งที่บ้านหน่อย แล้วก็ช่วยกันนะครับ
ในการซ่อมประตูรั้วบ้านเนื่องจากมันมีอาการผิดปกติ อยู่อยู่ครับ
ประตูมันล้มลงมาแล้วก็ทับทั้งคู่เลยนะฮะ
บาสถูกประตูทับเข้าที่ขาก็ได้รับบาดเจ็บ ส่วนเด็กชายเอก
เรียกคนมาช่วยกันยกประตูขึ้น
ยกก็ไม่ไหวจนเจ้าหน้าที่มาถึงนั่นแหละครับ
แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเด็กเอาไว้ได้เด็กก็เสียชีวิตไปแล้ว
คือผมเนี่ยทำงานทาสีอยู่ที่อื่น
เขาเนี่ยขี่รถเส้นสั้นไปเจอผมพอดี
ก็ให้ผมเนี่ยมาช่วยยกประตูหน่อย

ผมก็มาเห็นนอนอยู่ใต้นั้น อ่าแล้วเป็นไงบ้าง ก็ช่วยยกไม่ขึ้น
ก็เลยแจ้งผู้ใหญ่ไปบอกให้น้องไปบอกผู้ใหญ่หน่อย
บอกว่าอาสาที่อยู่ตรงโค้งต้นยางว่ามาช่วยกันหน่อย

แต่ทีนี้พอมีรถผ่านมาก็โบกมือเข้ามาช่วยกันยกประตูหน่อย

แต่พอยกขึ้นแล้วเอาเขาออกมาจากประตูแล้ว
เขาก็แน่นิ่งไปแบบนี้ ก็เนี่ยแหละฮะ
มันก็เป็นอุทาหรณ์นะว่าการจะซ่อมจะแซมอะไรเนี่ยบางทีมันต้องดูหน่อย
ประตูรั้วบ้านเนี่ยมันใหญ่มากนะดูจากภาพเนี่ยเห็นไหมฮะพอมันเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ก็นำไปสู่การเสียชีวิตนะครับ อะก็เสียใจกับน้องด้วยนะฮะ